เมื่อวานนี้ใครไปโรงพยาบาลพุทธโสธรบ้างถ้าเห็นเขาวิ่งไล่กันนะ
มันเกิดเหตุการณ์นี้คือมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยคลุ้มคลั่งเป็นผู้ป่วยจิตเวทแหละ
กว่าตำรวจกับรอปภจะล็อกพี่เขาไว้ได้แล้วเหนื่อยเลยแหละ
ดูได้

กว่ากองเชียร์จะได้ดีใจ

ครู่นะครับเป็นเหตุการณ์ที่บันทึกจากนางสาวปานฟ้าสุวรรณกุล
เขาเป็นกู้ภัยอยู่แปดริ้วฉะเชิงเซานะ

เป็นผู้ป่วยจิตเวทมีอาการคลุ้มคลั่ง

ตำรวจเอ่ยรอปภเอ่ยพยายามช่วยกันล็อกตัว
แต่เขาก็หนีมาได้จนสุดท้ายไปจนมุมถูกควบคุมตัวได้
แต่ก่อนหน้านั้นสินางสาวปันฟ้ากู้ภัยฉะเชิงเซา
เขาเล่าบอกว่าช่วงเช้ามาโรงพยาบาลพุทธโสธร
แล้วเห็นผู้ชายคนนี้อายุสามสิบหกปี
เป็นผู้ป่วยจิตเวทมีอาการคลุ้มคลั่ง
ทะเลาะกับเจ้าหน้าที่ในห้องฉุกเฉิน
แล้วก็เดินออกมาตะโกนด่ากราดไปตลอดทางเลย
เหตุนะครับแต่เขาก็ยังเสียงดังโวยวาย

เนี่ยฮะอ่านแล้วขนลุกไปด้วยเลย
ชายคนดังกล่าวก็เดินออกมาด้านหลังมาที่จุดเยี่ยมญาติ
พยายามต้อนให้ชายคนนี้เข้ามุมนะครับ
ไม้งามเอาไม่อยู่เขาตัวใหญ่ฮะ

นี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะเนี่ยฮะ
ไม้งามสามอันเอาไม่อยู่นะครับ
แล้วก็สลัดหนีจากไม้งามวิ่งไปบนตึกอุบัติเหตุฉุกเฉิน
ที่มีคนเดินผ่านเยอะแยะเลยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวพี่ดูคุณผู้ชมดูผู้ชายหมวกเขียวนะ
เข้ามานะนี่วิ่งมาแล้วถือคัตเตอร์มารุ่นพี่
ก็จับปั๊บปั๊บล็อกล็อกแล้วกดอยู่กับราวบันไดแบบนี้เลย ถึงจะเอาอยู่
ล่าสุดก็พาตัวไปสวอปเทสฮะคนคลั่งเนี่ยตรวจโควิดก่อน
แล้วก็พอชายคนนี้ตื่นเข้ามาอีกครั้งนะก็ไปเอะอะเสียงดังไว

วันนี้เนี่ยชายคนนี้นะจะไปปรึกษาที่โรงพยาบาลจิตเวชสะแก้ว ราชนครินทร์
ส่งไปที่นั่นแล้วจะได้เฉพาะทาง
คราวนี้ก็ต้องรักษากันอย่างใกล้ชิดนะญาติญาตินะ
ใช่ครับไม่รู้เกี่ยวโควิดหรือเปล่า
ช่วงนี้เนี่ยคนป่วยจิตเนี่ยเยอะเหลือเกิน